ตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีแล้วนะคะ
จะพาคุณผู้ชมย้อนไปฟังคำแถลงของ
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายแล้วก็เป็นผบเหตุการณ์ทั้งหมด
เชื่อว่าเป็นคำแถลงที่คนไทยทั้งประเทศ

วันนี้เริ่มแล้วนะคะสำหรับภารกิจ
พาหมูป่าออกจากถ้ำ
ฟังคำแถลงกันหน่อยค่ะ ก็เป็นวันที่สิบหกนะครับ
ที่พวกเราได้อยู่ร่วมกันเอาใจช่วยแล้วก็ปฏิบัติภารกิจ
ดูแลน้องสิบสามชีวิตที่เขาอยู่ในถ้ำนะครับ
เราเจอกันมาแล้ว สิบหก วัน ผมคิดว่าทุกคนก็คงจะ เอ่ออยากมีข่าวดี
อยากเห็นสักทีว่าเราช่วยน้องเขาออกมาได้แล้วนะครับ
อยากจะดีใจ แล้วขณะเดียวกันก็หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเหน็ดเหนื่อยนะครับ
ยิ่ง นานวัน คนก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สภาพแวดล้อมก็จะค่อนข้างจะแออัดนะฮะ
วันนี้จึงต้องขออภัยพวกเราอย่างยิ่งนะครับที่ต้องใช้สถานที่ตรงนี้นะครับ
ผม เอ่อเดี๋ยวท่านรองสุรัตน์นะฮะคงจะขอบคุณพวกเราที่พวกเราให้ความร่วมมือ
ในด้านการจัดระเบียบตรงนี้เป็นอย่างดีเพราะเพราะทีมงานปฏิบัติของพวกเรานะครับ
ต้องการพื้นที่อย่างมากในการทำงานนะครับ
สรุปชัดเป็นข้อแบบนี้ข้อแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พบบัญชาการเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
บอกว่าเริ่มปฏิบัติภารกิจนำทั้งสิบสามชีวิต
ที่ผ่านมาความพร้อมเนี่ยมีความพร้อมทุกด้าน
คาดว่าจะรู้ผลชุดแรกที่ออกจากถ้ำสักประมาณสามทุ่มของวันนี้
โดยมีนักดำน้ำของต่างประเทศ สิบสาม คน
เรียกได้ว่าเป็นทีมรวมดาราของโลก
แล้วก็สุดยอดซิลของไทยอีก ห้า นายด้วยกัน

คนจะพาน้องทยอยออกมาจากถ้ำหลวงวันนี้

เขาบอกว่าตอนนี้ทั้งสิบสามคนเนี่ย
คือทีมหมูป่ามีความพร้อม

รับรู้แนวทางปฏิบัติทั้งหมดแล้ว
ทั้งหมดพร้อมที่จะออกมาไม่ว่าจะเจออะไร

พาออกจากถ้ำเป็นการทยอยทยอยออกมาทีละคนทีละคนนะครับ
ส่วนข้อสรุปที่สามว่าทำไม

ผู้บัญชาการเหตุการณ์นะคะยืนยันบอก
รอให้พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว

ระดับน้ำโถงที่ หนึ่ง สอง และ สาม ลดลง

มีการซ้อมติดต่อกัน สามถึงสี่ วัน
มีความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกัน
ตอนนี้ขอกำลังใจจากทุกคน
ให้ภารกิจสำเร็จเท่านั้นค่ะ